คุณผู้ชมคะสลับปรับเปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
พิธีไหว้ครูและครอบครู
คือถ้าใครเนี่ยเคยไปหรือใครที่เคยดูข่าว
คุณจะรู้ว่าพิธีแบบนี้เนี่ยมักจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนตื่นตกใจแต่
ที่เขาอยู่ในงานใช่ของขึ้นเขาก็อาจจะเคยชิน
เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยค่ะที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
นี่แหละค่ะคืออาการที่เขาเรียกกันว่า

ซึ่งก็มักจะเกิดกับคุณสังเกตว่า
เขาของขึ้นแบบนี้เขาจะมีลายศักดิ์ ใช่ฮะ
อยู่ตามตัวเขาแล้วเขาก็จะแสดงอากับกิริยาต่าง

เป็นเสือเป็นสิงเป็นลิงอะไรก็ว่าไปนะฮะ
ใช่ค่ะบางคนหวีดร้องบางคนส่งเสียงหัวเราะ

งานนี้เกิดขึ้นในพิธีไหว้ครูแล้วก็ครอบครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ที่สำนักยันต์ของอาจารย์เหล็กดำในอำเภอหนองไผ่ที่เพชรชบูรณ์ค่ะ
เมื่อวานนี้นี่เองที่เขามีงานการจัดพิธีขึ้น
ซึ่งปกติในทุกวันที่หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงาน
เขาจะจัดแบบนี้เป็นประจำทุกปี
แต่ปีนี้ลูกศิษย์ที่มาร่วมงานต่างบอกว่าค่อนข้างรู้สึกใจหาย
เพราะอะไรเพราะอาจารย์เหล็กดำ
หรือว่าคุณธนกฤษสิงหะอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นเจ้าสำนักเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อปลายปีก่อนนั่นเอง
ทีนี้ปีนี้ค่ะคนที่มาทำพิธีให้
ก็คือพระครูพิสารอุทัยศาล
เป็นเจ้าคณะตำบลบ้านหีบอำเภออุทัย

ก็เป็นผู้ที่อาจารย์เหล็กดำให้ความเคารพนับถือนะคะ

แล้วก็เป็นผู้ครอบเสียนครูให้กับบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายนั่นเองค่ะ ครับ